คือตอนแรกก็หยุดดูรถ

แต่รถจักรยายนคันที่คนขี่สวมเสื้อสีขาวจู่

ที่มาทางตรงมาเร็ว

โอ้โหอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นนะครับ
บ่ายโมงสิบเอ็ดนาทีของวันที่สิบแปดพฤษภาคมที่ผ่านมา

สระบุรีหล่มศักดิ์นะครับตะบนสะกรวด

นางนัทธัญฑร

คนขี่รถจักรยายนฮอนด้าเวฟร้อยสิบ

ทะเบียนหนึ่งกไก่ถฐานลบบุรีเจ็ด

กระดูกแตกฮะข้อเท้าขวามีแผลฉีกขาด

แล้วตามร่างกายมีแผลถลอกอีกหลายแห่งเลยครับ

อิซูซูดีแม็กซีประตูสีทอง
นะครับทะเบียนคอละครังลอลิงห้าศูนย์

เธอเป็นกู้ขออภัยครับเป็นผู้ชายนะครับ
พี่กู้ภัยนะฮะนายนัชกิจนันยอดสวัย

เพื่อเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนให้ระมัดระวัง